จะพาคุณผู้ชมออกนอกประเทศไทยไปที่อินเดีย
ถ้าหากพูดถึงอินเดียหลายคนอาจจะมีภาพจำ

การไปแสวงบุญในพื้นที่ชมพูทวีปเนี่ยนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วที่อินเดียเอง
ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย
โดยเฉพาะพระราชวังหลายแห่ง
ที่มีมนต์เสน่ห์แห่งอารยธรรมของอินเดียด้วยนะคะ
ติดตามคุณอัญชลีสิริมั่วไปที่นั่นเลยค่ะ ทัชมาฮาลท่ามกลางม่านหมอกของเดือนธันวาคมดูงดงามน่าค้น
ภายในตกแต่งด้วยหินอ่อนสลักสลาเป็นลายดอกไม้ ดูอ่อนช้อยสวยงามค่ะ ทัชมาฮาลแห่งนี้นะคะเป็นอนุสาวรีย์แห่งความรัก
ที่พระเจ้าซาเจฮานสร้างขึ้นเพื่อรำลึก

จากการประสูติการทายาทลำดับที่ สิบสี่

มีป้อมอัคราเมืองขนาดเล็ก
โอบล้อมด้วยป้อมประการขนาดใหญ่
โดยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือตำหนักมูวัมมันเบิร์ดหรือหอคอยแปดเหลี่ยม
สถานที่สุดท้ายที่อดีตกษัตริย์พระเจ้าซาเจฮานประทับอยู่จนนาทีสุดท้ายของชีวิตค่ะ
หลังจากพระองค์ถูกบังคับให้สละราชสมบัติ
จึงทรงขอให้คุมขังไว้ที่นี่
เพื่อจะได้ทอดพระเนธทัชมาหารอนุสรณ์แห่งความรักของพระองค์ได้ตลอดเวลาค่ะ

ว่าเมื่อมาเที่ยวอินเดียแล้วห้องน้ำนั้นจะเป็นยังไงค่ะ

ว่าห้องน้ำสาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้นั้นเป็นยังไงกันค่ะ
ตึกทรงสี่เหลี่ยมสีอิดคือห้องน้ำภายในป้อมอัครา
ภายในถือว่าอยู่ในระดับปานกลางเข้าได้สบายใจค่ะ
แต่หากเป็นห้องน้ำข้างทางทั่วไป
ขอบอกเลยว่าข่าวลือที่เคยได้ยินมามันคือเรื่องจริงค่ะ
เสร็จภารกิจมุ่งหน้าไปเที่ยวชมความมหัศจรรย์ของบ่อน้ำจันเบารี
ตั้งอยู่ในหมู่บ้านอาบาเนรีเขตดาอุสาของรัฐราชสถานกันต่อค่ะ
ระหว่างทางเดินเข้าบ่อน้ำจันเบารี
จะมีร้านค้าแผงลอยขายผักผลไม้ของพื้นเมือง
ให้นักท่องเที่ยวได้ลองซื้อมาชิมกันสดๆค่ะ
มาถึงแล้วค่ะบ่อน้ำจันเบารีที่นี่สร้างมานานกว่า หนึ่งพัน ปี
มีความลึกประมาณ หนึ่งร้อย ฟุต หรือตึก สิบสาม ชั้นค่ะ
มีบันไดทั้งหมด สามพันห้าร้อย ขั้น
ที่นี่ถือเป็นบ่อน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียเลยค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งช้างชมเมืองชัยปุระในเขตราชสถานกันบ้างนะคะ
พาหะที่แสนจะมั่นคงพาเราไต่ยอดเขาไปชมพระราชวังแอมเบอร์ฟอร์ดกันค่ะ
พระราชวังแห่งนี้นะคะประกอบไปด้วยตำหนักต่างๆที่สวยงามด้วยศิลปะแบบโมกุล
และด้านหลังสุดคือฮาเร็ม บนผนังตกแต่งด้วยภาพวาดโบราณ
หนึ่งในนั้นคือภาพกามสูตรที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายภาพกลับไปเป็นที่ระลึกกันค่ะ

ของฝากยอดนิยมต้องหาซื้อที่ร้านขายยา
เห็นนักท่องเที่ยวไทยที่กำลังมุงไหมคะ เข้ามาเพื่อซื้อลิปบาล์มยี่ห้อฮิมารายานั่นเอง
ขายกระปุกละ เจ็ดร้อย รูปีได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลอด ถือว่าคุ้มค่าราคาถูกมากๆค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอินเดียช่วงนี้แนะนำว่าตอนแลกเงินรูปีอย่ารับธนบัตรใบละ ห้าร้อย และ หนึ่งพัน ค่ะ
เพราะว่าแบงค์นี้กำลังจะถูกยกเลิกใช้ และหลายๆร้านค้าก็ไม่รับเงินชนิดนี้แล้วด้วยค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน